สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะลูก

ครับ

สองลูกน้องยิงตำรวจ

ค่ะ สาม

นะ ซึ่งเหตุการณ์

วจโดนยิงสองคนตายหนึ่งเจ็บหนึ่ง

ศิวกรได้รับ

งานเนี่ยยาว ค่ะ ทีนี้

คือในหน่องในหน่องมือ

แล้วก็มีเอ่อ

ตนเองด้วย อ่าอ่าอ่าอ่า กำ

โต๊ะ แล้วเดินไป เดินไปกับ โอ้โห

ปั้งปั้งรัวยิงร่าง

วันเกิดอย่างภาพ

เป็นตอนปีหกสี่หกห้า

บอกว่าให้สารวัตรสิวเนี่ยช่วย ช่วยเลื่อนตำแหน่งให้หน่อยให้หลาน

มันอาจจะมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือ
มีตำรวจนายหนึ่งที่อยู่ในงาน
เขาบอกว่ามีการดวนเหล้ากันด้วย อืม

แล้วกำนันนกอาจจะแพ้สารวัตรสิว
ตัดมาครับตัดมาที่บรรยากาศที่โรงพยาบาลนครปฐม
ครอบครัวของสารวัตรสิวเนี่ยก็เดินทางไปรับร่างของสารวัตรสิวครับ
เพื่อจะไปบำเพ็ญกุศลต่อที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร

ตรีศิวกรหรือว่าสารวัตรสิวด้วยตัวท่านเองเลย

เผยถึงคดีนี้ว่าทางผบตร.
สั่งการให้ดำเนินการแบบเฉียบขาดทันที
หากคนร้าย ที่ตอนนี้ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้

อาจจะต้องวิสามันหรือไม่อย่างไร

ตอนเกิดเหตุตำรวจนายอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์

เนื่องจากว่าเป็นงานเลี้ยงครับ แล้วก็ท่านผบเนี่ยท่านสั่งการลงมาแล้วว่าให้ให้ดำเนินการแบบเฉียบขาด
ถ้าคนร้ายต่อสู้ขัดขืนการจับกุมของเจ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเราก็ใช้มาตรการเด็ดขาดครับ ต่อมาช่วงเย็นครับก็เป็นบรรยากาศรดน้ำศพที่วัดพระ

ซึ่งเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวัง
ได้อัญเชิญน้ำหลวงอาบศพมายังศาลาสิบเอ็ดครับ
โดยมีพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่ม
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นประธานในพิธีด้วย
พลตำรวจตรีสุวัสดิ์ก็บอกว่า
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยได้สั่งการให้เข้ามาดูแล
เรื่องสิทธิประโยชน์ต่างที่ ครอบครัวของสารวัตรสิวพึงได้รับ
แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกับครอบครัวสารวัตรสิวด้วย
โดยพลตำรวจตรีสุวัสดิ์ยอมรับว่า
สารวัตรสิวเนี่ยเป็นคนผู้จาตรงไปตรงมา

เป็นการสูญเสียตำรวจน้ำดีเลยนะที่มีความตั้งใจทำงาน

ผบตรครับเซ็นคำสั่งโอนย้ายคดีนี้
ให้คณะตำรวจสอบสวนกลางเป็นผู้ดำเนินการแล้วครับ
ส่วนตำรวจนายอื่นๆที่อยู่ในงานเลี้ยงตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำอยู่
และกรณีที่มีการทำลายหลักฐานนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
หากพบว่าเป็นจริงนะ
จะถูกดำเนินการตามกฎหมายเช่นเดียวกัน
กับที่กรณีที่สังคมติดใจสงสัยว่าทำไมไปหลายนายจังเลยอะ

แล้วยังปล่อยให้คนร้าย ก็คือหน่องท่าผาเนี่ยหลบหนีไปได้
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสอบปากคำครับ
ถ้าไปพบว่าเป็นความบกพร่องต่อหน้าที่ก็ต้องถูกดำเนินการด้วยครับคุณผู้ชมฮะ

ความคืบหน้าหน่องท่าผาเนี่ย
ลูกน้องกำนันนกเนี่ยล่าไอ้หน่องสมุนกำนันนกมือสังหารยิงตำรวจเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีตำรวจอีกท่านหนึ่งนะ นะครับถูกยิงด้วยคือพันตำรวจโทวสินพันปี ครับ ค่ะ
รองผู้กำกับการสองตำรวจทางหลวงท่านนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสครับคุณผู้ชม
ล่าสุด ล่าสุดคุณผู้ชมครับตำรวจขอศาลอนุมัติหมายจับแล้วนะครับ
นายธนันชัยหรือว่าหน่องท่าผา นะครับในข้อหาอะไรบ้างหนึ่งอืม
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาสองพยายามฆ่าผู้อื่นสามมีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพา นะฮะปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตข้อ
ยิงปืนโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือชุมนุมชน
ส่วนกำนันนกเนี่ยนะครับสารอนุมัติหมายจับในความผิดฐานเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิด
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่าผู้อื่น
ซึ่งในเวลาต่อมากำนันนกก็มามอบตัวที่สพเมืองนครปฐมใช่ไหม
สี่โมงเย็นเมื่อวานนี้แหละที่ผมกำลังจะพูดถึงคุณผู้ชม
กำนันนกมามอบตัวขอมอบตัวที่สพเมืองนครปฐม
มากับทนายความกำนันนกนี่แหละครับนะฮะมาวีออสสีขาวลงปั๊บเดินดุมดุมดุมดุมดุม
เข้าห้องสืบสวนสอบสวนเลยนะนี่แหละครับใบหน้าดูนักข่าวบอกอิดโรย
เดี๋ยวดูสภาพดูอิดโรยเลย ระหว่างการมอบตัวนะครับ ครับ
ก็มีพันธุ์ตำรวจเอกพรศักดิ์ เหล่ารุจิลาลัยท่านเป็นรองผู้บังคับการปราบปรามนะครับ
ก็มาเปิดประตูแล้วดึงตัวนะฮะกำนันนกลงจากรถ
แล้วก็พาเข้าไปในห้องสอบสวนแล้วก็โบกมือ
เฮ้ยถ่ายเสร็จยังถ่ายเสร็จแล้วออกถ่ายเสร็จแล้วออก
หมายถึงนักข่าวหมายถึงช่างภาพผู้สื่อข่าวพยายามถามกำนันนก
ช่วงเดินไปนิดเดียวเนี่ยนิดเดียวเนี่ยนิดเดียวคุยอะไรกัน
ค่ะกำนันคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ พูดอะไรไหมครับ พูดอะไรไหมฮะ พี่ครับพี่ครับ จม พูดอะไรครับพูดอะไรไหมน้อง
กำนันพูดอะไรไหมครับจะมีอะไรบรรยายอธิบายครับ
กำนันมีอะไรอธิบายไหมครับกำนันจะพูดอะไรไหมฮะ
นี่แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
เดินจับจับจับจับจับจับมองนะมองแต่ไม่พูดอะไร
นะฮะนอกจากนี้กำ
นกเนี่ยนะครับเข้ามอบตัวก็เขียนจดหมาย
ชี้แจงชี้แจงและยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดข้อความ
นะครับข้อความ เรื่อง ขอแสดงตนต่อพนักงานสอบสวนเรียนท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม ตามที่มีข่าวทางสื่อมวลชนว่า นายประวีณจันคล้ายซึ่งมีตำแหน่งเป็นกำนันตำบลตากล้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการกระทำความผิดของนายหน่องหรือนายธนัญชัย
ติดต่อกับนายชาวแก่นสวาสตร์ทนายความหนังสือนี้คาดการณ์ได้ว่า
กำนันนกได้ปรึกษากับทนายแล้วถึงมีหนังสือนี้ออกมา
แต่คุณผู้ชมครับไอ้ตอนที่เกิดเรื่องใหม่
ที่เกิดเรื่องใหม่ข้อมูลมันสับสนวุ่นวายเหลือเกิน
มันมีคำว่าหน่องบ่อพลับกับหน่องท่าผา ครับ
ทีนี้พอข่าวนี้มันออกมาก็เลยงงว่าเอ๊ะ
มันคือคนเดียวกันหรือเปล่าแต่ต้องชี้แจงแล้วก็ย้ำคุณผู้ชมก่อนนะ
เพราะว่าเจ้าตัวก็คือหน่องบ่อพลับเนี่ยเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
เจ้าตัวออกมาชี้แจงคือโพสต์เมื่อวานนี้ตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบแปด
ดูหน้าจอคุณผู้ชมอันนี้คือคนละคนกันนะคะ อืม
น่องบ่อพลับเนี่ยเขาบอกเลยนะบอกว่าผมอะสิทธิธาจำปาอ่อน
ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยแค่ชื่อเหมือนกันหน่องเหมือนกัน
แต่คนก่อเหตุจริงคือหน่องธนันชัยหมั่นมาก
หน่องท่าผาใช่ไหมแล้วข่าวที่ออกไปตอนแรกบอกว่าเป็นรถทะเบียนกไก่ลอลิงเจ็ดแปดแปดแปด
จริงคือรถของผม และผมเป็นผู้บริสุทธิ์ อืม
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อะไรเลยมันเป็นการลงข่าวผิดพลาด
อันนี้คือโพสต์ของเขา แล้วก็เลยมีการแชร์โพสต์กัน อืม
นี่ค่ะเราเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมเห็นว่านี่คือคนละคนนะ ครับ
นะเพราะว่าคนก่อเหตุที่มีหมายจับเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือรูปเสื้อขาวนะ
หน่องท่าผาส่วนเสื้อสีแดงเนี่ยหน่องบ่อพลับ
เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยอันนี้ชี้แจงให้ก่อนนะ
แต่คุณผู้ชมต้องตามข่าวนี้ต่อนะเพราะว่าเรื่องของหน่องเดี๋ยวมันมีล่าสุดของล่าสุดอัปเดตออกมาด้วย
หกนาทีที่แล้วเองเพจของตำรวจสอบสวนกลาง บอกว่าวิสามันหน่องท่าผาแล้วนะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอตรวจสอบรอตรวจสอบข้อมูล
ใช่ทีนี้คุณผู้ชมคะ จะให้ดูกำนันนกหน่อยละกัน เพราะว่าอย่างที่ บอกไงพี่เบิร์ตเล่าแล้ว สอบสวนใช่ไหม เมื่อคืน สอบสวนกันหลายชั่วโมงเลย แล้วก็มีการคุมตัว คุมตัวผู้ต้องหาในคดีอุกฮะอืม ครับฮะ ครับ ใช่ อืม
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนคุมตัวกำนันนกหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมที่ล้อมหน้าล้อมหลังกันอยู่เนี่ยโอ้โหดูสิทั้งนักข่าวทั้งตำรวจ
นี่คือคนที่โดนล้อมนี่คือกำนันนกนายประวินจันคล้ายนะ
กำนันตำบลตากล้องค่ะตำรวจคุมตัวออกมาเลยจากห้องสืบ
เข้าไปห้องขังที่ชั้นสองสพเมืองนครปฐมตั้งแต่เมื่อสามทุ่มที่ผ่านมาค่ะ
นักข่าวยิงคำถามแหละอยากรู้ไงในมุมกำนันนกอะ
กำนันนกสีหน้าเรียบเฉยไม่พูดอะไรเลยนะ
แล้วตอนที่คุมตัวเนี่ยทางทนายความของกำนันนกก็คือทนายชาวแก่นสวัสดิ์
ก็ดูการทำงานของตำรวจนะคะทนายเชานะบอกว่ากำนันนก ลูกความเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์
แล้วทำไมถึงชวนตำรวจไปกินข้าวไปกินเลี้ยงที่บ้านล่ะคะ
ทนายบอกว่ากำนันเป็นตำแหน่งงานปกครองการทำงานต้องประสานกับทุกหน่วยงานลองฟังค่ะ เรามีการเตรียมหลักทรัพย์ในการประกันตัวยังไงบ้าง

การคุมตัวเนี่ยสามารถทำได้ สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนส่งฝากขังศาล

เห็นด้านหลังของเราอันนี้เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุด
แล้วเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดจะค่อยเล่าให้คุณผู้ชมฟังค่ะ
เพราะว่าล่าสุดวิสามันหน่องมือสังหารยิงตำรวจแล้วนะ
คือตอนนี้ตายตกไปตามกันแล้ว
น่องเนี่ยตายแล้ว ตายตามสารวัตรสิวไปแล้ว ใช่
แต่คุณผู้ชมไอ้กว่าจะมาถึงจุดนี้กว่าจะมาถึงจุดนี้มันมีเรื่องราว
ตำรวจเขาทำงานนะเมื่อวานนี้เขาลงพื้นที่
ไปที่บ้านของนายหน่องเลย ไปค้นดูซิว่าบ้านของหน่อง เนี่ยมีอะไรครับ ครับ
แน่นอนค่ะเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ
หนุมานของกองปราบเนี่ยนะคะสนที่กำลังกัน
ร่วมกับตำรวจภูทรภาคเจ็ดนำกำลังติดอาวุธเข้าไป
คุณผู้ชมดูสิปิดล้อมบ้านปูนชั้นเดียว
เป็นบ้านปูนสไตล์โมเดิร์นนะคะในพื้นที่หมู่เจ็ด
ตำบลหนองกบที่บ้านโป่งนะบ้านนี้เป็นบ้านของหน่อง
แล้วตำรวจก็แสดงหมายค้นตะโกนไปบอกให้คนในบ้านได้รู้
ไม่มีเสียงตอบค่ะก็เลยต้องให้ผู้ใหญ่บ้านมาร่วมสังเกตการณ์
แล้วท้ายที่สุดก็เข้าไปค่ะเข้าไปค้นข้างใน
เจอตัวหน่องไหมไม่เจอค่ะเจอกล่องใส่ปืนกล่องหนึ่ง
เจอกระสุนเก้ามมสามสิบนัดตำรวจยึดเอาไว้ทั้งหมดเลย
นี่อันนี้คือสิ่งที่ตำรวจยึดเอาไว้ได้
ผู้ใหญ่บ้านบอกนะบอกว่าหน่องเข้ามาจากตำบลอื่น
อยู่ที่บ้านนี้อยู่กับเมียหลายปีแล้ว
เป็นคนคุมงานก่อสร้างที่นครปฐม
เขาเป็นคนเงียบขรึมนะแต่เคยนะ
เคยมายิงปืนขึ้นฟ้าครั้งหนึ่ง
ทำไมตอนนั้นที่มายิงผู้ใหญ่บ้านบอกว่าน่าจะทะเลาะกับคนในบ้าน

ค้นบ้านแล้วเจออาวุธปืนแล้วนะเจอกล่องใส่ปืนกับกระสุนแล้วนะ
เราต้องไปหาเมียและแม่ยายของหน่อง

ตั้งแต่โอ้ยเมื่อวานนี้สอบตั้งแต่ตอนสายๆจนถึงตอนเย็นเลยอะค่ะ
หน่องบอกแบบนี้หน่องไปทำงานที่บ้านกำนันนก
ตั้งแต่เที่ยงวันที่หก วันที่หกก็คือวันที่เกิดเหตุนะคะ
เกิดเหตุช่วงสองสามทุ่มทีนี้คืนต่อเนื่องหกต่อเจ็ดเนี่ย
หลังจากที่หน่องยิงสารวัตรสิวแล้วเนี่ยนะ
น่องกลับรถ ขับรถกลับมาที่บ้าน
แล้วบอกกับเมียโอ้โหท่าทางแบบลุกลี้ลุกลนมากเลยนะ
บอกว่าเออเนี่ยไปยิงคนตายมาเดี๋ยวเก็บเสื้อผ้าหนีก่อนเดี๋ยวเก็บเสื้อผ้าหนีก่อน
ถอดสร้อยสร้อยทองสองบาทให้กับเมียไว้
เมียบอกว่าโอ้โหรู้ข้อมูลผัวแค่นี้เอง
แม่ยายก็บอกเหมือนกันลูกเขยไม่ค่อยพูด
เขาคุมงานก่อสร้างมานานแล้วก็ทำอยู่กับกำนันนกนี่แหละ
อันนี้คือข้อมูลที่เราคุยกับเมียและแม่ยาย

ล่าสุดคือหน่องเนี่ยโดนวิสามันแล้วครับ ครับ
เพราะว่ามีรายงานว่าน่องพอถูกตำรวจตามไป
ตามไปจนถึงเป็นซอยโรงเจร้างนะ
กาญจนบุรีหน่องต่อสู้
ต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ครับแล้วก็โดนวิสามันไปฮะ
เมื่อเวลาสักตีห้าสี่สิบห้านาที

แต่เดี๋ยวก่อนจะไปดูเรื่องของนะฮะ

นะครับมีการต่อสู้กันหรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ย

กำนันนกหรือว่าประวีนเนี่ยเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนนะคุณผู้ชม
คือคนสงสัยว่าทำไมตำรวจต้องไปร่วมงานเลี้ยง

หลังจากที่ กำนันนกเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านมา
แล้วก็ ได้มารับเลือกมาเป็นหน้าที่ทำหน้าที่แทนนะ
เป็นกำนันตำบลตากล้องแล้วก็เป็นกำนันตำบลตากล้อง

เป็นกรรมการที่มีอำนาจแต่เพียงผู้เดียว อืม
ทุนจดทะเบียนห้าล้านบาทแล้วก็มาเพิ่มทุนเป็นสามสิบล้านในปีหกสิบ
ธุรกิจของกำนันนกส่วนใหญ่ก็รับเหมาทำถนนครับ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประมูลรับเหมาก่อสร้าง
ประมูลรถบรรทุกต่างเนี่ยดูแลเองหมดเลย
แล้วกำนันนกก็มีรถบรรทุกในบริษัทร่วมร้อยคันครับ ครับ
กำนันนกเป็นคนกว้างขวางในพื้นที่
รู้จักตำรวจแน่นอนล่ะที่มาร่วมงานรู้จัก

มักจะนัดพบมาดื่มสังสรรค์ที่บ้านของกำนันนกเป็นประจำ
ส่วนหน่องหน่องมือปืนหน่องท่าผาหรือธนันชัยหมั่นมากเนี่ย ครับ
คนนี้นะทำธุรกิจปล่อยกู้ครับแล้วก็รับจ้างทวงหนี้
ไปดูประวัติแล้วชอบพกปืนแล้วก็สนิทกับกำนันนก
กำนันนกเนี่ยไว้ใจหน่องท่าผาให้มาดูแลกิจการ
แล้วก็อยู่ในงานเลี้ยงสังสรรค์เป็นประจำเลย
ทั้งงานวันเกิดงานเลี้ยงประจำเดือน
โดยอดีตคนงานของกำนันนกบอกว่า
ปกติแล้วกำนันนกเนี่ยเป็นคนดีนะ
เป็นคนดีแต่ถ้าดื่มสุราปุ๊บกลางเลย
มีนิสัยเป็นนักเลง อันนี้จากคำบอกเล่าของอดีตคนงานกำนันนกนะ ครับ
แล้วก็ยอมรับว่ากำนันนกเนี่ยมีอิทธิพลในพื้นที่

ส่วนทางท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดครับ
พลตำรวจโทธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์เนี่ยบอกว่า
ไม่ใช่นะกำนันนกไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล
เป็นแค่กำนันที่ทำธุรกิจ
เป็นเหมือนดาวรุ่งไม่เกรงกลัวกฎหมายครับ
เปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้เป็นผู้กว้างขวางอะ
เป็นผู้กว้างขวางเป็นดาวรุ่งไม่กลัวกฎหมาย
ดื่มเหล้าแล้วเหิมดื่มเหล้าแล้วเหิมเกลิม
ส่วนที่ก่อเหตุครั้งนั้นที่ หน่องท่าผาไปยิงเนี่ย
ผู้บัญชาการภาคเจ็ดบอกว่าโอ้โหคนร้ายมันเหิมเกริมจริงๆนะ
ยังกล้ายิงอีกแล้วยิงกลางวงตำรวจอะ เดี๋ยวตำรวจก็จะทำให้จบคดีโดยเร็วที่สุด
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและสร้างความเป็นธรรมให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เอาล่ะคุณผู้ชม มาถึงความคืบหน้าล่าสุดก็คือตีห้าสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมานี่นะครับ ค่ะฮะ
ชุดสืบสวนกองบัญชาการสอบสวนกลาง อืม
นี่ฮะภาพที่เห็นอยู่นี้คือตำรวจเนี่ยตามไปนะ
จนเจอหน่องท่าผาอยู่บริเวณซอยโรงเจ หลังวัดพระแท่นดงรังตำบลท่าเรือครับ
ที่กาญจนบุรี แล้วหน่องท่าผายิงตอบโต้ยิงสู้กับตำรวจครับ ตำรวจก็ต้อง
ส่วนรายละเอียดที่นะครับมีเนื้อหาเดี๋ยวต้องรอตำรวจ
ต้องรอตำรวจชี้แจงนะครับว่าปฏิบัติการนี้เป็นยังไง
ประมาณหก โมง สี่สิบ สี่นาที ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เองอะนะคะคุณผู้ชมหก โมง อืม ครับ
ในผู้ตายในสารวัตรสิวแต่แต่เราเป็นนักข่าว
ก็ต้องตั้งข้อสังเกตให้รอบด้าน ครับ
ทำไม เขาจัดงานเลี้ยงกัน ทำไมตำรวจไปเยอะแยะ
และจัดกันเป็นทุกเดือนทุกเดือนแบบนี้
สำหรับผมนะคุณผู้ชมผมมองแบบโลกโลกไม่สวยนะ
ผมมองแบบโลกไม่สวยเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกตินะครับที่ไหนก็มีผู้กว้างขวางที่เชิญตำรวจในท้องที่
หรือท้องที่ใกล้เคียงหรือในจังหวัดไปกินเลี้ยง
มันก็เหมือนผมเป็นนักข่าวแล้วผมไปกินข้าวกับแหล่งข่าวนั่นแหละ ครับ
ถ้าเรื่องนี้พูดแบบโลกไม่สวยไม่แปลก
แต่ไอ้ที่แปลกก็คือ ตำรวจเยอะแยะนะในนั้นน่ะ
ให้เพื่อนโดนยิงตายได้ยังไง แล้วจับไม่ได้เลยเหรอ?
แล้วหลักฐานไม่มีการต่อสู้ไม่มีการช่วยเหลือไม่มีอะไรเลยเหรอ
เรื่องนี้ทำให้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งสอบ ตำรวจ ยี่สิบเอ็ด นายนี้ด้วยความเคารพผู้ตายนะครับ
ที่ร่วมงานเลี้ยงกำนันนกเนี่ยทำไมอะทำไมปล่อยให้เขายิงเพื่อนได้อะ
แล้วทำไมปล่อยให้มีการทำลายหลักฐานอะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
เปิดเผยบอกว่านะเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
หลังจากลงพื้นที่สพเมืองนครปฐมไปติดตามคดีนี้นะครับ
ก็สั่งให้ตรวจสอบกรณีมีตำรวจอยู่ในพื้นที่นะครับ
ถึงยี่สิบเอ็ดนายแต่กลับไม่ได้เข้าจับอะนะ
แล้วยังมีการทำลายหลักฐานล้างคราบเลือดอะไรอย่างนี้
คุณปล่อยให้เขาทำได้ยังไงนะอันนี้ตำรวจถามกันเองนะ
แล้วก็มีการถอดกล้องวงจรปิดสิบสามตัวออกทั้งหมดอะ
หากพบว่า หากพบว่าตำรวจนายใดปล่อยปละละเลย
จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ต้องดำเนินคดีนะครับ
โอ้โห ล่าสุดมีรายงานว่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
สั่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงตำรวจในสังกัดเก้านาย
ที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์แล้ว เหตุใดจึงปล่อยให้มีการทำลายหลักฐาน
เหตุใดจึงปล่อยให้ผู้ก่อเหตุหลบหนี

ยังระบุว่าการสอบปากคำนายประวีนจันคล้าย

บอกว่ายืนยันนะว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
และยังไม่ยังไม่ได้ให้การที่เป็นประโยชน์กับตำรวจ
แต่มั่นใจว่ามีหลักฐานสามารถเอาผิดได้

อย่างที่ นักข่าวสงสัยไหม ครับ
สงสัยอย่างที่ผมตั้งข้อสังเกตไหม
ผมย้ำอีกทีนะนะครับไม่แปลกหรอก
ไม่แปลกผมว่าคุณผู้ชมก็เคยเห็น
ถ้าคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้วงการตำรวจหน่อย
อาจจะรู้สึกแปลกใจเฮ้ยไปทำไม

เขาเป็นผู้กว้างขวางคุณไปทำไมนะครับ
สำหรับผม สำหรับคนในวงการตำรวจ ครับ
สำหรับนักข่าวอาชญากรรมไม่แปลกหรอก

ผมเป็นนักข่าวการเมืองมีนักการเมืองไปกินข้าว
ก็ไปอัปเดตข้อมูลกันไปคุยกัน

แต่แปลกตรงที่เพื่อนตายไม่ช่วยเหรอ

อะไรแบบนี้เนี่ยสงสัยต้องสงสัยนะครับด้วยความเคารพผู้ตายครับ
จากเหตุที่ตำรวจเนี่ยวิสามันหน่องท่าผา
นี่คุณผู้ชมทางพลตำรวจโทจิรพบภูริเดชครับ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็บอกว่าเป็นเหตุสุดวิสัย
ที่คนร้ายก็คือหน่องท่าผา

ไม่วางอาวุธด้วยก็เลยนำมาซึ่งการวิสามันนะครับ